ไปดูเรื่องของการขโมยของกันบ้าง
ขโมยขโจรเขามาฉกกระเป๋า
คนขี่รถจักรยานยนต์คงเผลอแล้วก็ลืมทิ้งไว้
คือเอาไว้ในช่องเก็บของ

เขาเห็นเข้าเขาก็เลยฉกไป

อย่าทิ้งของมีค่าไว้หากตัวเองออกจากรถจักรยานยนต์นะครับ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา

ขณะที่คนร้ายขโมยกระเป๋าเงินที่เจ้าของเนี่ย
เขาวางไว้ในช่องเก็บของของรถจักรยานยนต์
จอดอยู่หน้าร้านขายวัสดุก่อสร้าง
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองตอนช่วงสายๆ ก็ได้เงินสดไป สองพัน บาท จี้หยก แล้วก็เอกสารสำคัญที่อยู่ในกระเป๋านะครับคนร้ายเนี่ยเป็นชายวัยกลางคน

จอดอยู่แถวนี้และทำทีโทรศัพท์พูดคุยธุระ
ก่อนที่จะถอยรถกลับมารอจังหวะให้แน่ใจว่า
รถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยเจ้าของเขาจอดไว้นานพอสมควรแล้ว

จากนั้นใช้ความมือไวมาฉกเลย

ตาไวด้วยมือไวด้วย นะครับเจ้าของก็เอามาผู้เสียหายเนี่ย แล้วก็ขี่รถออกไปเลย
มาโพสต์ให้ดูบอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
ก็จะได้ไม่เอาของมีค่าวางทิ้งไว้ในรถจักรยานยนต
เดี๋ยวนี้เขามีช่องแล้วไงคุณมันไม่ใช่ตะก้าหน้ารถแล้วนะ
มันเป็นช่องเก็บของรถจักรยานยนต์นะครับ